ถ้าที่ระยองอำเภอเออไม่ใช่อำเภอ
ตำบลชื่อนี้ทุ่งควายกิน
แต่ว่าคนอาจจะอยากกินด้วย เพราะมีแม่ค้ามา ทำไมอะ แม่ค้าอะไร
แม่ค้าขายทอดมันแต่มาแค่ปีละครั้งนะ

ทอดมันนี่แน่นอนว่าพี่เบิร์ตต้องลองหน่อยแล้วล่ะกับแม่ค้าคนนี้

ถามก่อนว่าทอดมันสีอะไรพี่เบิร์ต ทอดมันอะไร เออ เออ

ต็มมือ เป็นลักษณะบีบเหรอบีบเอา เออเขาบีบแล้วก็ปั้น

นางสาวธิดารัฐ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเองนะ บอกว่าจะมาออกร้านขายทอดมันที่งานลอยกระทงในปีละครั้ง
โอ้แล้วทอดฟูน่ากินอะ
พี่ชอบแบบไหนพี่ชอบแบบแบนหรือแบบกลมปั้น

มันพอดีปากอะนะ กลมมันเข้าปากงับทีเดียวเลย
ขายดีฮะขายดีทอดไม่ทันเลยนะ

ทอดมันของเธอเนี่ยเนื้อแน่นเด้งหนึบ
นี่พูดถึงทอดมันใช่ไหม คนเขียนพูดถึงทอดมันใช่ไหม ครับ ใช่

เดี๋ยวไอ้พี่ผู้ชายข้างหลังเนี่ยคือมาซื้อของเขากินหรือว่าเป็นแฟนมานั่งเฝ้าหรือยังไง

แต่ลูกค้าก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายแหละ นั่งกิน
ไอ้ดอมจบได้แล้วภาพวนสี่ห้ารอบแล้ว เออ อ๋อเหรออ๋อมีเท่านี้นะ มีเท่านี้แหละ ตำบลทุ่งควาย
กินที่ระยองนะ ทอดมัน บางพื้นที่เขาเรียกปลาเห็ด ฮะเลยนะพี่ เดานะพี่เดานะ คือ ค่ะ อ๋อปลา เห็ดเพราะ อะไรอะ เพราะอะไร เออ ครับ

เรียกปลาเห็ดผมเข้าใจถูกไหมถ้าเข้าใจถูกบอกมาหน่อยว่าที่เข้าใจถูก
ถ้าเข้าใจไม่ถูกอธิบายมาหน่อยทำไมถึงเรียกปลาเห็ด ครับ